ค่ะเมื่อวานนี้บอกเลยนะคะความหวานเนี่ยทะลักทลายล้นโรงภาพยนตร์กันเลย
เหยียบระเบิดฆ่ากันตายทั้งเมือง

คนร่วมงานนี่ฉันบอกเลยคุณโทนี่นะคะ
คุณโทนี่รากแก่นก็ไปสาดความหวานให้พี่สื่อมวลชนฟังกัน
ที่พี่เนี่ยไปถามว่าเออกับแก้วเนี่ยเป็นยังไงตอนนี้เห็นบอกว่าคุณแม่เนี่ยไฟเขียวแล้วเขียวอีกเขียวทุกแยกเลยนะคะ ค่ะ
โทนี่ก็ตอบสั้นนะคะบอกว่าโอ้โห มันก็เป็นอย่างนั้นนะคะ
ก็เป็นความรักที่เขาแบบแฮปปี้ดีเพราะว่าดีใจที่เป็นแก้ว
อันนี้คุณแม่เขาบอกมาอีกนั้นนะเออสวีทเวอร์ตายกันไปเลยนะฮะหลายคนเนอะ
โทนี่ไม่มายด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เขาทำรายการท่องเที่ยวกับน้องแก้วเนี่ย
ว่าจะไปซ้ำรอยกับแฟนเก่าน้องแก้วเขาหรือเปล่าหนุ่มบาสนะเบเทอร์เวเทอร์
ไม่ไม่ครับไม่แต่ว่าเราเราก็จะพยายามมองหาอะไรที่เรียกว่าแตกต่าง

ดีใจที่เป็นแก้ว อะไรที่ทำให้เขาไปกิน อุ้ยดีใจที่เป็นแก้ว คือชัดเจนแล้วตอนนี้คือนาทีนี้ไม่เอาใครแล้วนะ แก้วคนเดียวนะคะ ก่อนหน้า
ใช่ค่ะก็หวังว่าจะใช่คนนี้เนอะ